ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้ใครชมข่าวอยู่อีกสักพักตอนเที่ยงต้องกินข้าวใช่ไหม
เตรียมน้ำรอเผ็ดมาก เผ็ดมากเลยใช่ไหม โดยชาวอำเภอศพเมยที่แม่ฮ่องสอน
นั่นเองนะครับพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันเลยนะฮะ
นี่เป็นชาวบ้านศพเมยที่แม่ห้องศรกำลังขมักเขม้นกับการแข่งขันทำอาหารจากปลาสลาวินนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในงานของดีอำเภอศพเมย
แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าชาวศพเมยประจำปี ระหว่าง หนึ่งถึงห้า มีนาคมวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อต้องการจะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแล้วก็ของดีที่มีชื่อเสียงของอำเภอโดยเฉพาะพริกกะเหรี่ยง
ซึ่งเป็นผลผลิตของเกษตรกรที่ต้องการ ซึ่งเป็นความต้องการของตลาดอย่างมากทีเดียวนะครับ
แล้วก็อำเภอศพเมย์เองก็เป็นแหล่งผลิตพริกกะเหลี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ
กิจกรรมในงานก็มีหลากหลายอย่างให้ได้ร่วมชมร่วมสนุกกันนะครับ
ทั้งการออกร้านนิทัศกาลของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน แข่งขันชกมวยไทย ประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประกวดธิดาพริกกะเหรี่ยง
อันนี้ก็ไม่รู้ต้องเอาพริกมาแต่งตัวหรือเปล่านะฮะ แล้วก็แข่งขันต่างๆนะครับ ครับ
การแสดงอีกมากมายจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่รู้จักให้แพร่หลายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
บอกว่าพริกกะเหลี่ยงจริงเป็นเรื่องราวทางวัฒนธรรมด้วยนะ
คือชาวกะเหลี่ยงเขาเชื่อแบบนี้บอกว่าบ้านใดเนี่ยมีแค่ข้าว มีแค่พริก แล้วก็มีแค่ฟืนเนี่ยก็สามารถอยู่ได้แล้ว โดยไม่ต้องมีเงินนะครับ
แล้วพริกกะเหลี่ยงเนี่ยแตกต่างจากพริกขี้หนูสวน เพราะอะไรรู้ไหมพริกขี้หนูสวนเนี่ยเขาต้องปลูกลงกระถาง แต่แล้วก็ไม่ชอบแดด ค่ะ ครับ
แต่พริก กะเหรี่ยงเนี่ยโปรยไปกับเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆหว่านลงในไร่ได้เลย เดี๋ยวพริกกะเหรี่ยงก็แทรกซึมขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าพอได้ผลผลิตออกมาเนี่ยพริกเขาจะอยู่ทนทานแล้วก็ต้นก็อยู่ทนทานดังนั้นพริกกะเหรี่ยงก็เลยเป็นพริกวัฒนธรรมที่อยู่ คู่กับคนกะเหรี่ยงเขา อา อืม อ๋อ ถึงว่า